คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของเจ็ดวันอันตราย
ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน

ยอดลดลงจากปีที่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีการแถลงปิดศูนย์

โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงสงกรานหรือว่าสปทก็มีการสรุปสถิติ
อุบัติเหตุทางถนนวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
เมษาเป็นวันสุดท้ายของการรณรงค์ขับขี่
มีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
อุบัติเหตุเกิดขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง
เสียชีวิต สามสิบ ศพ บาดเจ็บ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ
รวมทั้งหมด เจ็ด วันเนี่ยมีอุบัติเหตุสะสม สามพันสามร้อยสามสิบแปด ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สามร้อยแปดสิบหก ศพ และผู้บาดเจ็บ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน
ทีนี้พอไปเทียบกับสงกรานปีที่แล้ว
ปรากฏว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็ยอดอุบัติเหตุสะสม
รวมถึงผู้บาดเจ็บเนี่ยทั้งสามยอดเนี่ยลดลงประมาณร้อยละสิบ
ส่วนมาตรการเมาไม่ขับจับยึดรถ
ปีนี้ก็พบว่าสถิติตลอด เจ็ด วัน
มีคนกระทำผิดลักษณะที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ลดลงนะลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มีคนกระทำความผิดถูกดำเนินคดีเนี่ยรวม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ยึดรถได้ทั้งหมดนะคะ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง คัน
ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุธีมากบุญ
ระบุบอกว่าภาพรวมเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันได้ดีมาก
สามารถที่จะลดการสูญเสียได้มากกว่าปีที่แล้ว
ทั้งที่ปีนี้มีปริมาณรถวิ่งเข้าออกกรุงเทพมหานคร
เยอะมากกว่า เจ็ด ล้านคันนะคะถือว่ามากกว่าทุกปีเลย
แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการประชุมกันนะคะ
หารือวางมาตรการความเข้มงวดในการรณรงค์ในเทศกาลต่อไป
ส่วนเรื่องข้อเสนอข้อบังคับในการออกกฎหมายเมาแล้วขับ
เท่ากับเจตนาฆ่าประเด็นนี้เนี่ยนะคะจะต้องมีการหารือ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
มันอาจจะส่งผลกับทิศทางยอดอุบัติเหตุ
ในอนาคตของไทยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ